มันเลยมีความความเป็นไทยบางอย่างที่เราใส่เข้าไปมากขึ้นกว่าเดิมครับ ทำไมเลือกเรื่องสึนามิคะ
คือถ้าใครดูตัวอย่างเนี่ย คิดว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติ
จะบอกว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของซีรีส์ที่มันมีเรื่องที่มากไปกว่านั้นเยอะมากครับ
จริงผมว่าในเรื่องนี้ฮะความที่วัยวัยรุ่นมาเจอเหตุการณ์ ภัยพิบัติขึ้นมาแล้วต้องอยู่ด้วยกันเอง
ในกลุ่มวัยรุ่นด้วยกันเองเนี่ยผมว่ามันสร้างความน่าสนใจตรงที่ว่าเขาจะรับมือมันยังไง
เมื่อวันที่ไม่มีกฎระเบียบเมื่อวันที่ไม่มีผู้ใหญ่มาคอยตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิด
มันมีความเป็นตัวตนที่เพียวของวัยรุ่นที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาด้วยตัวเองเนี่ยครับผม
ครับก็ผมว่าจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันมีความเป็นวัยรุ่น ก็วัยรุ่นคงดูได้ทั่วโลกอยู่แล้วครับ
แต่ว่ามันมีคนกลุ่มอื่นๆก็สามารถที่จะดูได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
ผมว่ามันเป็นคือมันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมันอยู่แล้วนะฮะ
การที่เราไปที่เกาะต่างๆทะเลต่างๆที่มันสวยงามอะไรเงี้ย
เชื่อว่าคนต่างชาติหลายๆคนเนี่ย ไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยรู้สึกว่ามันสวยงามขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับผม
ก็เลยอยากจะให้มันอยู่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรา
ถ้าใครดูซีรีส์เรื่องนี้จะค้นพบว่า สิ่งที่ดูใน trailer เป็นแค่จุดเล็ก
มันมีสิ่งต่างๆที่เรายังอุบไว้ก่อน
มันเหมือนกับว่าซีรีส์อ่าถ้าใครกลัว spoil เนี่ยต้องรีบดูนิดนึงนะฮะ
เพราะว่ามันมีความลับเยอะมากแล้วก็ทันทีที่จบซีซั่นหนึ่งอะครับ
เขาจะค้นพบว่าซีรีส์เรื่องนี้มันพิเศษกว่าแค่ซีรีส์ภัยพิบัติ

ทำไมมาลงตัวกับนักแสดงสี่คนนี้ ผมว่าทุก คือ
จริงทุกทุกคนมันมี character ที่น่าสนใจครับ
คือเด็กต่างๆ ทุกคน สามสิบหก คนในในเรื่องเนี่ยฮะมันจะมี
เหมือนเป็นตัวแทนของวัยรุ่นแบบต่างๆ ที่นิสัยแตกต่างกันอะไรเงี้ย
การที่มาจอยกันมารวมรวมตัวกันเนี่ย
มันเลยเกิดความพิเศษของกลุ่มสังคมที่เราอาจจะเหมือนกับเทียบเคียงได้
ว่าในสังคมเรามีวัยรุ่นแบบไหนบ้างยังไงบ้าง
แล้วทุกคนนี่เป็นคนที่ผมว่าเป็นมือต้นๆของประเทศเราอยู่แล้ว

จากที่เราเคยคุ้นเคยแต่แค่ในโรงภาพยนตร์นะฮะ
สิ่งที่แปลกใหม่หรือพิเศษได้มากขึ้น
โดยเฉพาะการที่เรารวมรวมตัวร่วมงานกับทาง Netflix

มาน้องๆบ้าง ในฐานะนักแสดง นักแสดง กับการมา
งานกับ production ที่ใหญ่ระดับโลกกับ Netflix แบบนี้มันมันต้องเอ่อฝึกฝนหรือว่า

อย่างที่ทราบกันจะรู้ว่ามันเป็นสเกลที่ใหญ่มากๆที่ใหญ่มาก
แบบประเทศไทยไม่เคยมีสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน

ว่าการเอ่อ
ส่งมา ได้ก็
การทำงานครั้งนี้ครับเหมือนเป็นการรวมตัวของคนเก่งๆในแต่ละแผนกมารวมตัวกัน
เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะ เอ่อทำให้มันแบบ คือเราอยากทำให้มันเต็มที่ครับ

เลยตั้งใจทำมันออกมาให้เต็มที่ครับ โอเคอะฝั่งโน้น น้องบีมก่อนก็ได้ค่ะ เห็นว่าต้องฝึกฝนหนักเหมือนกันกับเรื่องนี้ อ่าใช่ครับ
ก็ก็ ตัวผมเนี่ยครับต้องมีไปเรียนดำน้ำเพิ่มแล้วก็มีเรียน
ปีนผาเพิ่มแต่ว่าประเด็นที่สำคัญของผมเนี่ยคือผมเนี่ย
ต้องข้ามขีดจำกัดนี้ไปให้ได้ครับและ

แต่พอหลังจากไปฝึกเสร็จเนี่ย

ผมได้ใบเอ่อใบ license ที่สามารถไปแบบดำน้ำได้
เออ อะน้องมาร์ค

เรื่องนี้ผมใส่ผมใส่หมดตัวหมดหน้าตักเลยครับ

แล้วก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่
ที่ต่างจากที่ผมเคยเล่นมา
แล้วก็อยากจะ

สเกลงานที่มันมากขึ้นไปอีกอะไร
ก็ยังไงก็ลองดูนะครับ

ในฐานะ เนาะเป็น
ประเทศไทยนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ทุกคน

ก็มันจะไม่รู้
จะไปสู้ เอ่อต่างชาติยังไง

ยังไงก็หลังๆจากซึนามิเข้า
ก็จะเหมือนมันเป็นเรื่องราวของการเอาตัวรอดนะครับ
เอาตัวรอด แล้วพอวัยรุ่นมันอยู่ด้วยกันบนเกาะอะ
ลองจินตนาการภาพนะครับวัยรุ่นชายหญิงอยู่ด้วยกันบนเกาะ

แล้วมันก็จะเกิดแบบความซับซ้อนในความสัมพันธ์มากขึ้นด้วย
แล้วไหนจะมีเรื่องเร้นลับโผล่มาอีกคือ
เรื่องนี้มันแบบ มันร้อยเรียงมันเป็นเรื่องเรื่องเคว้งอย่างลงตัว

แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาทำงานกับพี่จิม
ก็ยังเยาว์อยู่ แต่ว่าโตขึ้นมาก็ได้มาร่วมงาน ค่ะ
ว่ามันเป็นทุนสร้างตัวเลขแน่นอน
อาจจะอาจจะพูดไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า
มันเป็นทุนที่เราไม่เคยทำมาก่อนฮะกับซีรีส์ไทย
ถ้าถ้าใครดูซีรีส์เรื่องเนี้ยครับจะค้นพบว่าอย่างเช่นแบบมีซีนซีนหนึ่งเงี้ย
ตอนอยู่ในห้องเนี่ยอยู่จังหวัดหนึ่งเดินมาชายหาดไปอีกจังหวัดหนึ่ง
คือเราใช้แบบห้าจังหวัดในการถ่ายซีนซีนเดียวอะเพื่อให้แบบแต่ละ
แต่ละ location แต่ละจุดเนี่ยมันเป็นจุดที่พิเศษที่สุดจริง อ่า

ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจชอบชมซีรีส์โดยเฉพาะซีรีส์วัยรุ่นลึกลับเนาะ
ผมเชื่อว่าหลายคนถ้ามีโอกาสได้พิสูจน์ได้ดูแล้วผมเชื่อว่าทุกคนจะรักซีรีส์เรื่องนี้เหมือนที่เรารักครับ